สอบคอเขาก็ผ่อนปลนมาตรการไปบางส่วนแล้ว

ร้านอาหารนั่งทานได้ถึงห้าทุ่ม

และนั่นมันทำให้ผู้ประกอบการเหล่านี้
มันเสีย เออมันเก็บไม่ได้ทำยังไงเททิ้งซะเลย มันมีอายุของมันไง
เห็นบอกว่าเป็นร้อยลิตรเลยอะ เออแล้วไปเทประท้วงอยู่หน้ากระทรวงสาธารณสุขนี่แหละ
เขาบอกว่าเขาเหมือนเป็นแพ้รับบาป แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือต้นทุนค่าบงค่าเบียร์ทำยังไง
เออมันก็เน่ามันก็ขายไม่ได้ เออนะฮะ มีมาตรการเยียวยาเขาไหม
อันนี้เป็นตัวแทนของสมาคมคราฟเบียร์ครับเทเบียนับร้อยลิตรนะฮะ
นะอยู่ที่ฝั่งตรงข้ามอาคารของสำนักงานกระทรวงสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรี
นะฮะนอกจากมีเบียร์กว่ายี่สิบขวดแล้วเขาก็เอาไปเรียงกันเป็นคำว่าแพ้ด้วย
แล้วก็เททิ้งขยะไปนี่นี่เห็นไหมมันเยอะมันไม่ไหวก็ทิ้งซะ
นี่นี่ ลิตรใช่ไหมคะ มันเป็นเบียร์ที่ เออมันหมดอายุอะ
คือจากการที่ไม่สามารถเปิดจำหน่ายได้มูลค่าทั้งหมดทั้งมวลที่เขาเอามาเทเนี่ยเป็นแสนนะ
ครับ เป็นแสนนะครับคือเก็บไว้มันก็เสียก็เททิ้งมันหน้ากระทรวงนี่แหละ
เห็นใจนะ เออแล้วก็เนี่ยเดินขบวนถือป้ายประท้วงเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ นะฮะ
กลุ่มประชาชนเวียแล้วก็ตัวแทนนักดนตรีร่วมกิจกรรมด้วยเพราะคนกลุ่มนี้
ยังมีคำสั่งของสวบคอว่าปิดต่อไป
ค่ะ ปิดต่อไปนะฮะร้านอาหารที่เป็นกึ่งผับนั่งทานแต่อาหาร
แต่ห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอลในร้าน
ก็ยังคงเป็นผลกระทบของพวกเขาอยู่
ทีนี้มีการไปยื่นหนังสือถึงกระทรวงสาธารณสุข
เรียกร้องให้ศูนย์บริการสถานการณ์โควิดสิบเก้าหรือสวบค.
คราฟเบียร์ฮะนายอาชิระวัฒน์วรรณศรีสวัสดิ์นะฮะ

มีคำสั่งว่าห้ามจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ย
ก็ทำให้ผู้ประกอบการครับเบียร์มีผลกระทบจำนวนมาก
ทางสมาคมเองก็มีการเดินทางไปร้องเรียนหลายต่อหลายครั้ง

วันนี้ก็เลยอะขอบุกมาที่กระทรวงแล้วกันนะฮะ
ยืนยันที่มาเนี่ยไม่ต้องเยียวยาก็ได้นะ
เพียงขออย่างเดียวให้สวบคอพิจารณาผ่อนปลนให้เขาเนี่ย
ให้คนนั่งดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอลในร้านได้ ค่ะ
คือถามว่าข้อดีของการดื่มในร้านมันพอมีอยู่บ้างไหม
เขาบอกว่ามีอ่าเขาสามารถจะตรวจสอบแล้วคัดกรองคนได้นะฮะ
แล้วก็ให้มีการยึดมาตรการของสวบคอที่เคยกำหนดเอาไว้ได้เลย
คือทุกคนพร้อมทำตามทุกอย่าง
ขออย่างเดียวให้เขาเปิดร้านได้ไหม

ไม่งั้นอดตายแน่เขาว่าอย่างนั้นนะ
อันนี้เป็นอีกหนึ่งกลุ่มของผู้ประกอบการที่ไม่ไหวแล้ว
กับมาตรการที่ถูกล็อกเอาไว้จากโควิด สิบเก้า
แล้วสิ่งหนึ่งที่พี่กลุ่มนี้นะ
ที่เขาทำงานกลางคืนว่างั้นเถอะร้านอาหารอะไรหมดบอกมา
บอกว่าคือเขาเรียกร้องแหละแต่ผมรู้ว่ารัฐบาลให้ไม่ได้
เขาบอกว่าไอ้ตังค์ที่จะให้สามพันห้าขอเงินสดได้ไหม
เพราะว่าตอนนี้เขาอยากจะเอาเงินสดไปจ่ายหนี้
ที่มันเป็นภาระผูกพันกันตั้งแต่ร้านเขาปิดเนี่ย
ค่าเช่าเอ้ยค่าเสียหายจากการที่เขาไปเอาเบียร์มา
ไปเอาอาหารมาไปอะไรมาแบบนี้
อันนี้ผมก็พูดให้ล่ะ
แต่ว่าไม่รู้รัฐบาลจะทำให้ได้มากน้อยแค่ไหนฮะ
นี่ไงก็เป็นที่มาของป้ายเมื่อสักครู่ไง
มาตรการฆาตกรนะ คะ อืม